เมื่อกี้ค่ะคุณคลิปที่เพิ่งผ่านพ้นไป
ณเดชน์คูกิมิยะพี่แคทริยาอิงลิสนะคะคุณ
ก่อนหน้านี้มียายาอุรัสยาด้วย
อวยพรมารยาภูเลิศลาบของเรา
ใช่นะคะเชื่อว่าแฟนนางงามไทยไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้ว
เพราะว่าตอนนี้การถ่ายทอดสดก็ผ่านไปประมาณสองชั่วโมงแล้ว
และล่าสุดเข้ารอบสิบหกคนสุดท้าย
ไทยเราประกาศชื่อคนแรกเดินเข้ารอบไปสวยเลย
แต่ว่าบรรยากาศในการประกวดเนี่ยหลายคนคงเห็นไปแล้ว
แต่คราวนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสดของแฟนนางงามไทยนะคะ
ที่ตั้งหน้าตั้งตารอปักหลักรอเชียร์มาริยากันอยู่
เพื่อจะคว้ามงกุฎมิสยูนิเวิร์สครั้งที่สามของเรา

บรรยากาศจะเป็นยังไงตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราค่ะ
พระรามเก้าแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวเชิญคุณกริตภัทรเลยค่ะ
ภาพแฟนนางงามที่มาร่วมเชียร์มาริยาปุณเลิศลาภ
ในการประกวด Miss Universe สองพันสิบหก สองพันสิบ ขออภัยครับ
ต้องบอกว่าคึกคักอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
ตอนนี้มาริยาภูลลาภตัวแทนสาวงามจากประเทศไทย
ผ่านเข้ารอบ สิบหก คนสุดท้ายจากอเมริกาเรียบร้อยแล้วครับผม
จำนวนคนหลายร้อยที่ผู้ชมที่ผู้ชมเห็นขณะนี้นะครับ
คือแฟนนางงามที่มารวมตัวกันส่งพลังเชียร์มาริยาภูลเลิศลาบนะครับ
ที่ถ่ายทอดสัญญาณสดมาจากแพลเน็ตฮอลลีวูด
ลาสเวกัสสหรัฐอเมริกาครับ
ต้องบอกนะครับว่าบรรยากาศที่นี่คึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าครับ
แฟนนางงามหลายกลุ่มเดินทางมาพร้อมสีสันการเชียร์มากมาย
ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวในทีม Miss Universe
เกือบจะทุกคนที่สวมใส่สายสะพายไทยแลนด์นะครับ
บางคนก็สวมมงกุฎสมิทยูนิเวิร์สถือทงชาติไทยสะบัดเลยนะครับ
ส่งเสียงกรี๊ดกระหึ่มทุกครั้งที่มาริยาปรากฏตัวบนเวที
และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับกับการประกวดรอบชุดว่ายน้ำ
สาวมาริยาเดินโชว์ตัวเป็นคนแรกนะครับ
กองเชียร์ที่นี่ส่งเสียงกรี๊ดกระหึ่มเลยนะครับ

ที่สำคัญนะครับการประกวดทุกรอบที่ผ่านมานะครับ
คุณผู้ชมครับขณะนี้เราอยู่กับแฟนนางงามนะครับ
มาเชียร์ที่นี่เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึก

แล้วก็ลุ้นกับมาริยามากแต่คิดว่ามาริยาทำได้ดีแน่

เมื่อกี้มาริยาก็เดินชุดว่ายน้ำไปเรียบร้อย
ซึ่งสวยมากโดดเด่นมากค่ะต้องบอกเลย
รู้สึกทุกครั้งที่มาริยาปรากฏตัวบนหน้าจอที่เราได้เห็น

ขนลุกค่ะต้องบอกเลยว่าขนลุกมาก
มาริยาก็คือความหวังของพวกเราทุกคนที่นี่นะคะ

คิดว่าความหวังนี้จะสิ้นสุดลงในสิบโมงเช้านี้
เราจะได้มงที่สามแน่นอนจากมาริยาค่ะ
คาดว่ามาริยาไปไกลที่สุดคือมงเลยใช่ไหมคะ?
งแน่นอนไม่เผื่อใจเลยไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะ
มงแน่นอนค่ะ ครับผมขอบคุณมากๆครับผม
คุณผู้ชมครับและตอนนี้ก็คือรอบ สิบหก คนสุดท้ายนะครับ

ก็จะเป็นการประกาศผลเพื่อเข้าสู่รอบสิบคนสุดท้าย
หากมาริยาสามารถเข้าไปในรอบนั้นได้

ซึ่งแบรนด์ที่จะสวมใส่ชุดราตรีในครั้งนี้
ก็ตัดเย็บจากห้องเสื้ออาซาว่านะครับ
คุณผู้ชมสามารถส่งกำลังใจให้กับสาวมาริยาตัวแทนประเทศไทยได้ครับ
ผ่านทางการโหวตผ่านเว็บไซต์นะครับ

อย่าลืมนะครับกดโหวตเพื่อส่งกำลังใจให้กับมาริยาภูลเลิศลาภด้วยครับ
กฤตภัทรพิรมนข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากศูนย์การค้าโชว์ดีซีครับ
บรรยากาศเช้านี้อย่างที่คาดหวังเอาไว้นะคะ
คึกคักจริงเพราะว่าเรามาแบบไม่เผื่อใจเลยสำหรับแฟนนางงามไทยนะครับ
เป็นของมาริยาแล้วก็เป็นของแฟนชาวไทยทุกคนเลยนะคะ

เพราะว่าอะไรสิบหกคนสุดท้ายที่เข้ารอบไปเนี่ย
มีแต่ตัวเต็งตามโผล่ทั้งนั้นเลย
อย่างไทยกับฟิลิปปินส์เนี่ยก็สูสี เบียดกันมาเลย เบียดกันมาเลย
ลิปปินส์เองก็เข้าเวเนที่น่าจับตาก็เข้าเหมือนกัน
ก๋จาเมก้าเมื่อกี้ก็โชว์ความน่ารักสดใสแล้วบนเวทีนะคุณผู้ชม
เมื่อกี้ฟิลิปปินส์ลงมาจากเวทีก็ได้รับความสนใจเหมือนกันจากสื่อนะคะ
แต่ว่ามาริยาของเราเองได้รับความสนใจเช่นเดียวกันนะคะ
ตอนนี้คุณผู้ชมทำได้ก็คือการโหวตตอนนี้โหวตเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม
ใช่แล้วล่ะค่ะส่งกำลังใจให้กับมาริยารัวแล้วก็พร้อมรับข่าวดี
อย่างที่บอกไปว่าสิบโมงนี้มงกุฎมงที่สามจะต้องเป็นของเราอย่างแน่นอนนะคะ